ที่หลายคนชื่นชอบแถมสร้างรายได้กันแบบเน้น
อย่างซุกี้กันบ้างแต่จะเป็นร้านไหน
เราไปตามหาน้องใบตองกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะ
จะพาไปบุกร้านร้านหนึ่งเป็นร้านสุกี้
สูตรกวางตุ้งและขายดีมากมากมาก
ขยายสาขาไปกว่า สามสิบ สาขาเรียบร้อยแล้ว
เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีของเขาคืออะไรตามไปดูจ้า
และนี่ก็คือร้านซุกกี้ในพันธุ์
ซึ่งด้วยความอร่อยที่มาจากการทำแบบชามต่อชาม
ทำให้ซุกกี้นายพันธุ์ครองใจคนในย่านมหาลัยหอการค้าแห่งนี้
มานานกว่าสิบห้าปีแล้วล่ะครับ
และที่สาขานี้เนี่ยก็เป็นสาขาดั้งเดิมที่เปิดขึ้นมาโดยนายพันธ
แต่ไม่ได้เป็นยศหรอกนะครับเป็นชื่อของพี่เขานี่แหละครับ
งั้นเราตามน้องใบตองไปค้นหาเคล็ดลับความรวยของเขากันเลยดีกว่า
สุกี้นายพันมีขายสุกี้อะไรบ้างคะ มีทั้งซุกี้หมูซุกี้ไก่ซุกี้รวมซุกี้ทะเลนะครับ ทั้งแห้งทั้งน้ำครับ ปลาลวก ค่ะ โอ้เยอะมาก
หมูลวกอ่าลูกชิ้นลวกเกี้ยวลวก นะครับ แล้วก็อ๋อมีเกี๊ยว
ก็เรามาปรับสูตรให้เข้ากับแนวใหม่ๆของนัก
สาอ่าก็เลยเป็นกวางตุ้งใช่ใช่ครับ
ที่เขาว่าเนี่ยต่อวันขายได้ร้อยชามเนี่ยจริงไหม อุ้ยสุดยอดเลยอะ ชามละเท่าไหร่ อ๋อจริงครับ ครับ ตอนนี้ชาม
หกสิบบาท ห้าสิบห้าสิบห้า ตอนนี้คือปรับราคามาด้วย อ่าจุดเด่นของสุกี้นายพันคืออะไร อ่าตัวน้ำจิ้มครับ

ห่วงน้ำจิ้มเพราะเราคิดว่าซุกี้อร่อย

อร่อยมันก็คือ น้ำจิ้มเพราะฉะนั้นวันนี้ใบตองขออนุญาตเลยนะ

ทำน้ำจิ้มของซุกี้ในพันธุ์หน่อย
แม่พอรู้จุดเด่นกันไป
แล้วก็ไม่รอช้าเลยนะครับน้องใบตองรีบ
ขอเคล็ดลับกันเลยทีเดียวซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า
น้ำจิ้มที่พี่พันธุ์ทำเนี่ยเป็นสูตรกวางตุ้งที่ต่างจากสูตรไหหลำก็ตรงที่
แบบกวางตุ้งนั้นจะไม่ใส่เต้าหู้ยี้นั่นเองล่ะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าพี่พันธุ์ไม่เคยเปิดศูนย์ที่ไหนมาก่อนเฉพาะ
เป็นแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงเลยนะคะอย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลย ซอสมะเขือเทศนะครับ
ตัวนี้นะครับใส่เกลือนะครับใส่เกลือลงไปครับผมใส่น้ำตาลนะครับ
เติมน้ำตาลด้วย อ่าน้ำมันงาด้วยค่ะ ป๊าบ แล้วก็ใส่น้ำมันงานะครับ ครับผม
คนให้เข้ากันนะครับ อ๋อคนเลยคือคนจนน้ำตาลละลายอย่างเงี้ยเลยค่ะครับผม
แค่นี้ก็ได้ครับ โอเคแค่นี้ได้แล้วนะคะนี่คือหัวเชื้อ
อ่าแล้วส่วนที่แฟนชายจะต้องทำเองต่อไป อ่าแฟรนไชส์ที่ทำเองก็คือเราได้รับหัวเชื้อไปแล้วครับ
ค่ะ อ่าแล้วก็นี่ส่วนผสมที่เราจะสอนให้กับแฟรนไชส์ก็คือ พริกกวนนะครับ คือ
แล้วก็ใส่แล้วก็ใส่พริกนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่เยอะเหมือนกันนะพี่
ครับผมรากผักชีนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็ใส่น้ำส้มไปเลยครับ ค่ะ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

โอเค พอละเอียดปุ๊บแล้วก็ใส่หัวเชื้อเราเลยครับผม อ๋อ อะมา เทลงไ ป ครับ ผม
แล้วก็ใส่งาขาวนะครับ งาขาวนะครับ งาขาวก็ลงไปเลยนะคะ
แล้วก็ตามด้วยผักชี แล้วก็ตามด้วย ใบผักชีหั่นจากที่รากมัน
เราใช้รากหรือใบเราก็มาใส่ตอนทีหลังครับ
ให้คุ้มค่ะผักชีก็แพงค่ะ ครับผมใช่ครับ วันวันหนึ่ง
ครับผมเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยอันนี้คือสูตรน้ำจิ้มกวางตุ้ง
ของร้านสุกี้ในพันธุ์ที่เนี่ยก็พร้อมเสิร์ฟลูกค้าเลย
แต่การจะทำซุกี้ให้อร่อยนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ขาดไม่ได้เลย
นั่นก็คือการทำน้ำซุปนั่นเองล่ะครับ
โดยวัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำซุปนั้นก็จะมี
กระดูกหมูหัวชัยเท้าเกลือน้ำตาลและผงปรุงรส
นำทุกอย่างลงไปต้มไว้จนกว่าน้ำจะเดือด
เคี่ยวไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงคอยตักฟองออก
เท่านี้ก็พร้อมที่จะทำซุกี้ได้แล้วล่ะครับ

โอเค อะน้ำซุปหนึ่ง
เสร็จแล้วก็หยิบผักกาดขาวมาใส่หนึ่งกำมือครับ

ใส่แครอทไปหน่อยครับเพิ่มสีสันให้มันสีสวยครับ และอย่างหมูอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราใช้เยอะแค่ไหน หมูใช้

วันหนึ่งยี่สิบกว่าโลเหมือนกันครับ ตอกไข่ใส่ไปเลยเหรอ
ต่อคายไซอะเทคนิคมันก็คือต้องน้ำต้องร้อนจัด

ไม่งั้นมันจะคาวสดเสร็จ หนึ่งสองสามสาม
โอเคครับ

ใส่หม้อเดียวกันแบบนี้เหมือนกัน ใช่ครับ อ่า

นี่ก็เป็นเครื่องทะเล ใส่ไปเลย ใส่เครื่องไปเลย ใส่ผักกาด
นะครับ กุ้งนะครับ หนึ่ง หนึ่งเขาใช้ไฟแรงตลอดเลย ไฟแรงครับอ่าแล้วก็เทน้ำนะครับ กลับไป ลวก ใช่ เท น้ำก็คือเหมือนลวก พี่พันธุ์
แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ตั้ง และหลังจากนั้น ตั้งกระทะ

ได้เห็นเคล็ดลับการทำซุกี้ในพันธุ์กันไปแล้ว
ก็มาถึงช่วงที่จะต้องพิสูจน์ความอร่อยกันแล้วว่า
ทำไมซุกี้นายพันธุ์ถึงได้เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า

ซึ่งตอนนี้เราก็มีอีกหนึ่งแขกรับเชิญสุดพิเศษ
มารออยู่แล้วนั่นก็คือพี่เข็มกิจธิรานั่นเองล่ะครับ
อันนี้คือซุกี้ไก่น้ำนะครับอันนี้ซุกี้หมูน้ำ
ครับนี้ทะเลแห้ง ขออนุญาตนะคะพี่หนูขอราดลงไปที่ไก่นะคะทำไมอะ ต้องการความแซ่บ ครับที่อร่อยครับ ดูดีอะพี่เข็ม แล้วดูหมูดิชิ้นใหญ่มาก อืมอร่อยอะ อร่อยอะ นุ่มอะ หืม นุ่มมาก เหมือนแบบผ่าน
หมักมาอย่างดีอะแล้วน้ำซุปเขาก็จะมีความหวานผักด้วยใช่ไหมพอ
ใส่น้ำจิ้มสูตรเด็ดเข้าไปนะมันเหมือนทำให้ทุกอย่าง
มันแบบรสชาติมันชัดขึ้นอะมันนัวมากกลมกล่อมมากมันมีความแบบหอม

เหมือนหวานเค็มๆด้วย ครั้งแรกคิดว่า สุกี้มันก็เหมือนทั่วๆไป แล้วก็แบบอาจจะเด็ดที่น้ำ ใช่

ปรากฏว่าแบบกินเปล่าๆเนี่ยเฮ้ย ไก่เนี่ยนุ่มมาก เด็ดหมดเลยอะ
แบบน้ำชิมไปเรียบร้อยทีเนี้ยแบบแห้งมันต่างกันเพราะว่ามันเอาไปผัด
ได้ครับ ถ้าหนูเอาหนูขอเพิ่มอย่างนี้ได้ไหม ได้ครับ
ไหมได้ทุกอย่าง ราคาเท่าเดิมไหมคะ อร่อยอะ
จะบอกว่าสุกี้แห้งอะเขาจะมีความหอมผัดนิดนึงขึ้นมา
แตกต่างกันเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานแบบเข้มข้น

ความแบบโล่งอะคล่อง
คออย่างเงี้ยแล้วนอกจากเรื่องของสุดเด็ดของสุกี้ที่ร้านพี่พันธุ์ที่ร้านยังมีเมนูเด็ดอีกด้วย

นูตอนนี้ที่เรามีเพิ่มมาก็คือยำนะครับ
รับรองว่า สิบสองบาทได้กำไรเหรอ
ทำไปครึ่งๆเลยครับ หกจริงเหรอ

โอ้โห ได้ชิมกันไปขนาดนี้
เรียกว่าอร่อยสมคำร่ำลือจริงใช่ไหมล่ะครับพี่เข็มน้องใบตอง

ก็ถึงเวลาคุยกันเรื่องเส้นทางชีวิตกันบ้าง

ครอบครัวของพี่พันธุ์ก็เคยล้มมา
ถึงขั้นว่าเกือบจะถูกฟ้องล้มละลาย
หมดเนื้อหมดตัวกันเลยล่ะครับ
เมื่อก่อนเนี้ยพี่พันธุ์ทำอะไรเกี่ยวกับอาหาร

ก็ได้มาแล้วแสนกว่าสองแสนแล้วแต่ลำ เล็กลำใหญ่ สามแสน ต่อ ลำ
ใช่ครับเมื่อก่อนถ้าลำใหญ่มันก็ได้สองแสนกว่าสามแสน

ปลาในอ่าวไทยมันจะน้อยลงใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องไปลากไกลขึ้น ค่ะ
มาเลบ้างอินโดเวียดนาม ข้ามแดน มา ใช่แล้วก็โดนจับ ใช้เวลา นาน ใช่ไหม
เป็นวิกฤตที่ว่า เหมือนล้มละลาย
ใช่ตอนนั้นอายุสามสิบกว่าธุรกิจก็หมด
เราเป็นลูกใช่ไหมครับเราก็ต้องดิ้นรนจะทำอะไรดี
พอดีมีพักพวกนะครับอยู่ที่มอบู เราก็ไปสมัคร
ไม่เคยทำงานออฟฟิศอะไรเลยตอนจบปุ๊บก็จะช่วยที่บ้าน
พอถึงเวลาพอหมดต้องทำเงินเดือนตอนนั้นหมื่นต้น
ผมอยู่ฝ่ายการตลาดแกได้วันสามร้อย

ขายอะไรดีนะ อ่า เราก็เออเราทำซุกี้
ร่อย เดี๋ยวนะแล้วเราเราทำงานอะเช้าถึงเย็นถูกไหม

ทำ อีก เราไม่นอนเหรอ ตื่น อ่า ใช่ก็ได้นอนก็แค่ขาย

แล้วตอนนั้นใช้วิธีการโปรโมทร้านยังไงบ้าง

เพราะว่าลูกค้าถือใบปิวมาแล้วก็มาทาน

การตลาดที่ดีตามมาเลยก็คือวันแรกเลยครับ
ผมจะให้กินฟรีหกโมงถึงสามทุ่ม

เพราะว่าชั่วโมงนี้โซเชียลเยอะมาก

ทุกคนพอกินฟรีปุ๊บทุกคนจะถ่ายรูปลง

แจกฟรีไปเลย ใช่แจกฟรีเลยครับ
ลงทุนครั้งเดียวครับไม่ต้องหาลูกค้า
แต่นอกจากเรื่องของความขยันอดทน
และการปรับตัวในการค้าขายแล้ว
ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
นั่นก็คือหลวงพ่อโอภาษีแห่งอาสมบางมด

บูชามาไว้ทั้งที่บ้านและห้อยคอแบบนี้เลยล่ะครับ
แต่อะไรทำให้พี่พันธ์ศรัทธาขนาดนี้
แต่เราเคยได้ยินว่าเอ่อถ้ามีพระแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แท้จริงค่ะ
หลังฝนตกจะมีลุงใช่ไหมครับ ให้ลองเอาพระตัดดู ค่ะ
ตัดแล้วตาเราจะเห็นว่ารุ้งขาด
แต่ผมก็วัยรุ่นยังขนองนะครับ อยากลองอยากลอง
ผมก็กำแล้วก็ตัดตาผมนะครับเห็นว่ามันขาดจริง
ผมก็เลยเชื่อมาก

ยินคนแก่เขาเล่าผมก็เลยลองแค่ลอง

จริงก็เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจอย่างหนึ่ง
แต่ว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นอีกหนึ่งเรื่องก็คือพระในบ้าน
นอนแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
เช้ามาแล้วก็เตรียมร้านเสร็จแล้ว ก็อาบ น้ำ อาบน้ำอะไรให้ ค่ะ อ๋อน่ารัก เนาะ
ดูแลคุณแม่เองเลย เองทำกับข้าวให้

แขนอะไรพาเดิน ช่วยคุณแม่กายภาพไป

คือพี่พันธ์เป็นคนกระตันอยู่ต่อครอบครัว
ดูแลพ่อแม่ดูแลทุกคนในครอบครัว

ฝากร้าน ฝากร้านหน่อยว่าตรงไหนยังไงอะไร เออ

กรุงเทพก็มีที่หอการค้าหน้ามและหลังมนะครับ

สั่งดิเวอรี่ได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ สอง นะครับ
ค่ะพี่พันธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะ
สำหรับคนที่อดทนทำธุรกิจด้วยการใช้หลักการตลาด
แล้วก็สิ่งสำคัญคือการกระตันยูรู้คุณเนาะพี่เข็มเน
ขอบคุณพี่พันธุ์มากนะคะ